ก็ยังไม่ค่ำนะคะแต่ว่าเราจะเล่นเรื่องกระสือกันแล้วล่ะค่ะคุณกาย
เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นระยะหนึ่งแล้วนะคะที่เขามีการแตกตื่นกัน
บอกว่ากระสือมันมาแล้วก็มันแยกเขี้ยวขู่ด้วย
ชาวบ้านเนี่ยนะคะก็แตกตื่นกันมากถึงขั้นมีการออกประกาศจับกระสือ
เนี่ยค่ะ มีประกาศจับอ๋อมีประกาศจับด้วย
แล้วก็ ให้ค่าหัวเป็นหลักแสน เมื่อคืนนี้เขาบอกมีคนไปไลฟ์เพื่อที่จะไปตามหากระสือเนี่ยนะคะ เขาบอกมีไลฟ์ใช่ไหม
คนดูเป็นหมื่น คนตามดูเป็นหมื่น อยากจะรู้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ คนดูเป็นหมื่นเลย ครับ
เพราะว่ามีบางคนก็แบบจะบรรยายลักษณะของกระสือ ที่พบเนี่ยนะคะ
มีคนถ่ายภาพได้แล้วก็เอามาให้เป็นหลักฐานให้ผู้สื่อข่าวดู เนี่ยนะคะก็เป็นเรื่องที่พูดกันปากต่อปากนะคะว่ามีคนเห็นผีกระสือแล้วก็เนี่ยค่ะอย่างที่ ครับครับอ่า

คุณพิษนุประพาธานานันต์ในอำเภอเมืองลบบุรีมาลงในเพจแจ้งข่าวลบบุรีค่ะ
เป็นหนังสือชี้แจงกรณีที่นายวิเชียนซึ่งเป็นชาวบ้านในตำบลบ้านเบิก
อำเภอท่าวุ้งเนี่ยไปเจอกระสือแล้วอ้างว่าเป็นคนแก่ผมขาวสลับดำ
กลัวจนอำเภอเขาต้องมีการสั่งตั้งตั้งกรรมการหาข้อเท็จจริงเรื่องนี้นะคะ
โอ้โห นะ จากจากจากแสงเนี่ยนะ เออ ไปใหญ่เลยนะคะจากแสงตรงเนี้ย
ที่คุณวิเชียนไปเจอเนี่ยนะคะซึ่งผู้ใหญ่บ้านเพ็ญซึ่งอยู่บ้านใกล้ใกล้กับนายวิเชียนเนี่ย
ล่าสุดก็ออกมาให้ข้อมูลนะคะบอกเช้าวันนั้นเนี่ยนะที่ลุงวิเชียรเจอกระสือที่บอกว่าเจอกระสือเนี่ย
เธอก็ออกกำลังกายไปออกกำลังกายแล้วก็ไปเก็บหน้ากาก
ลักษณะหน้ากากเนี่ยมันตรงกับที่นายวิเชียนบอกเลยก็คือเป็นหน้ากากคนแก่ผมขาวสลับดำ
แล้วแบบเหมือนกับแยกเขี้ยวด้วยอะ เนี่ย เธอไปเจอหน้ากากอันนี้ ครับ ครับ
โอ้เออนะ ขณะกลางวันก็ดูน่ากลัวเหมือนกันนะเอาจริง มันก็
เออผมขาวสลับดำแล้วแยกเขี้ยวเออมันก็ตรงกับที่คุณวิเชียนบอก
เพราะฉะนั้นเธอก็เชื่อว่าอันนี้มันน่าจะใช่อันเดียวหรือเปล่า
แล้วเชื่อว่ากระสือของที่ที่นายวิเชียนบอกว่าเจอเนี่ย
มันน่าจะเป็นคนร้ายที่เอาหน้ากากอันนี้มาใส่จ้องจะมาขโมยไก่ ครับ
หรือว่าทรัพย์สินของชาวบ้านหรือเปล่า ก็ตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะคะ
โอ้โหไปเจอหน้ากากแบบนี้ตอนกลางคืนนะพี่นะ ก็วิ่งเหมือนกันนะคะ
ทั้งคนทั้งไก่ แต่นี่เขาเจอตอนเช้าไงเขาก็เลยเห็นว่าเป็นหน้ากาก
แต่เจอตอนกลางคืนมันก็สุดจะคาดเดา
มันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงใช่ไหมคะแต่อันนี้เขาสันนิษฐานว่า
มันจะมีคนมาขโมยของแล้วสิมันก็ใส่หน้ากากบังหน้ามา
แต่เรื่องนี้มันไม่จบแค่นี้ค่ะคือรู้ว่ามันเป็นหน้ากากแล้วนะ
เรื่องกระสือก็ยังไม่จบเพราะว่าในอำเภอตอนนี้ต้องเรียกประชุม
เจ้าหน้าที่อำเภอเลยนะประชุมวาระการประชุมคือ
ข้อเท็จจริงเรื่องกระสือ นะคะต้องหาข้อเท็จจริงเรื่องนี้ให้ปรากฏ ครับ
ประชุมแบบจริงจังเลยนะ เนี่ยดูตั้งโต๊ะกันเลยมีไมค์กันเลยนะคะ
คุณเพ็ญพิสุทธิ์เนี่ยนะคะคนที่เก็บหน้ากากผีได้เนี่ย
คือเขาเป็นญาติของลุงวิเชียนเธอก็เข้าไปร่วมประชุม
นี่เอาหน้ากากมาด้วยนะคะแล้วก็บอกว่าเรื่องนี้จริงมันหลายเดือนแล้วนะมัน
มันมีคนพูดถึงหลายเดือนแล้วแล้วเรื่องก็เงียบไป
แต่ว่ามันปะทุอีกครั้งหนึ่งเมื่อช่วงศาสตร์จีนที่ผ่านมา
คือมันมีการทำคอนเทนต์ลุงวิเชียนเอาเป็ดมาแขวน
แล้วบอกเนี่ยกระสือมันมากินตับกินไส้ ครับ
มันก็เลยมีกระแสกระสือเนี่ยออกมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ อืม
เอาไปฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านกันหน่อยค่ะ
แกก็เป็นคนซื่อๆไม่ชอบออกสังคมไม่ได้อะไรเลยแกคือที่คนจะเชื่อว่าแกเจอเพราะหนึ่งแกไม่พูดโกหกคือแกซื่อแกไม่สร้างเรื่องอยู่แล้วเขาเชื่อแกเพราะแกเป็นคนแบบนั้นแกไม่ได้ออกสังคมไม่ได้อะไร เลยก็เลยมองว่านะ
ไม่น่าจะโกหกแกน่าจะเจออะไรจริงแล้วแกก็วาดภาพของ
แกไปว่ามันเป็นผีอะอ่าตอนนี้มันประมวลอะเราว่าแกเจอหน้ากากนี้ไหมคนใส่หน้ากากนี้หรือเปล่าเราคิดอย่างนั้นอ่าแต่แต่ถามว่าแกเมาไหมแกหลอนไม่ไม่
ลุงวิเชียนไม่รู้จะสบายใจขึ้นหรือเปล่า
เพราะว่าคือที่แกเห็นกับหน้ากากมันก็มีความใกล้เคียงกันอยู่พอสมควร
เขาก็สันนิษฐานกันแหละเพราะว่าคือทางในอำเภอเนี่ย
เขาก็ยังห่วงใยนะเพราะว่ามันเหมือนกับมันสอดคล้องว่า
ในพื้นที่มันมีพวกอุปกรณ์ทำเกษตรมันหายด้วย
แล้วหน้ากากอันนี้คือมันก็ไม่ใช่ของที่มันจะอยู่ในหมู่บ้านได้
มันมาได้ยังไง เขาก็เลยเชื่อมโยงกันว่าอืม
มันน่าจะเป็นของมันเป็นคนร้ายเนี่ยเอาหน้ากากมาปิดบังใบหน้า
แล้วจะเอาตรงนี้ให้ชาวบ้านหวาดกลัวแล้วก็มาขโมยอุปกรณ์ทำมาหากินของชาวบ้านหรือเปล่า
นี่นะครับ โจรก็น่ากลัวกว่าผีแน่นอนนะครับ
ขณะขโมยอะไรนะขโมยเครื่องมือเกษตรใช่ไหมนะครับ
แต่ว่า ล่าสุดก็คือยังไม่รู้ว่าเป็นโจรหรือเปล่า
ยังไม่รู้ว่าใครอะที่สวมหน้ากากอันนี้แต่ว่าเจอหน้ากากอันนี้แล้วแหละ
น่าจะเป็นต้นต่อที่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยแหละแต่ไม่รู้ใครสวมหน้ากากไปเดินนะในหมู่บ้านนะคะ
ขออภัยนะคือที่ผมขำเนี่ยคือความเชื่อก็ว่ากันไปนะแต่ผมขำหน้ากาก นะครับเอามาใช้
เอามาใช้ในการไปขโมยอะไรอย่างนี้เนาะนะครับ